คุณผู้ชมค่ะมีภาพโมเมนต์น่ารักมาฝากกันด้วยนะคะ
ระหว่างคุณแพทย์นับประพาน้องเรสซิ่งนะคะ
โอบอุ้มกันไปค่ะให้กำลังใจไปดูคุณโอ๊ตปราโมทนะคะ
เล่น คอนเสิร์ตด้วยพ่อหมีคนนี้ล่ะค่ะนะคะเออเกิดภาพจิ้นจิ้นแพ่อหมี
แฟนก็ฟินกันสนั่นโซเชียลเลยค่ะ
เฮียเรสของเรานะยังจำพ่อหมีโอ๊ตเรียกชื่อได้ด้วยนะเนี่ย

จะบอกว่าพี่โอ๊ตโชคดีมากนะเพราะแพทย์เป็นคนไม่ชอบดูคอนเสิร์ต
แล้วนั่นเป็นคอนเสิร์ตแรกในรอบไม่รู้กี่สิบปีที่ไป
นางอยู่บนเวทีนางเก่งคนนี้เห็นนะเรียกลุงโอ๊ตตลอดเวลาเลย

เพิ่มความจิ้นความฟินไหมคะ ไม่

ก็เป็นเพื่อนกัน

อย่างที่บอกคือณตอนนี้เราสนิทกันเราคุยกันแล้ว
ทุกคนเห็นเป็นความน่ารัก เพราะว่าเลสก็รักเขา แล้วเขาก็ spoil หลานเก่ง อ๋อนะคะเอาก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นพ่อหมีโอ๊ตนะคะที่ดีต่อกันนะน้องเรซซิ่งก็น่ารักเนี่ยนะคะก็คุ้นเคยกันอยู่
พี่แจ๊คก็เล่นกันอยู่ทุกวันนะคะ ถูกต้องเออแล้วยิ่งพ่อหมี spoil หนักขนาดนี้อาเรสจะไม่รักได้ยังไงคะ